โรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศค่ะ
จัดงานสะดุดีร้อยปีชาตการนายกัมพลวัชรพลเช่นเดียวกันนะคะ

ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปด
ที่ผ่านมานะคะจัดพิธีทำบุญตักบาท
สดุดีร้อยปีชาตการในกัมพลวัชรพล
โดยนายสนองมะลัยขวัญนายอำเภอสิรินทร
จังหวัดอุบลราชธานีนายสุรพลณรุณ
ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแปด

พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่
ร่วมพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์เก้ารูป
ที่หอประชุมกัมพลวัชรพลโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบ
ซึ่งช่วงเช้านะคะมีกิจกรรมทำบุญตักบาท
การวางพวงมาลัยกรด้านหน้ารูปนายกัมพลวัชรพล

นอกจากนี้มีการกล่าวบทกลอนนกขมิ้นจากศิลปินแห่งชาติ

และปิดท้ายด้วยการแสดงโปรงลางของเด็กนักเรียน
จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบเจ็ด นิคมสร้างตนเองหนึ่ง
ซึ่งถือเป็นวงโปรงลางอันดับต้น
ในกลุ่มโรงเรียนประถมศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี
ที่ได้รับการยอมรับของจังหวัดนะคะ

โรงเรียนไทยรัฐวิทยาที่ท่านกัมพลได้ก่อตั้งขึ้นมา
ถือเป็นคุณอุปการณ์ที่ยิ่งใหญ่ต่อสังคมค่ะ

ที่ท่านกัมพลได้ทำไว้ในการสร้างโรงเรียน
เพราะว่าโรงเรียนจะเป็นสิ่งที่บ่มเพาะให้คนเป็นคนดี
โดยเฉพาะ แนวคิดของท่านที่ต้องการ สร้างให้ สังคม
เป็นผู้ให้ ผู้เสียสละผู้แบ่งปัน ให้กัน
ซึ่งจะเป็นรากฐานของสังคม
โดยเฉพาะในสังคมปัจจุบันและก็อนาคต

ซึ่งเป็นในอำเภอสิรินทรยังกล่าวเพิ่มเติมค่ะ
บอกว่าโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่ง
เป็นแหล่งผสมผสานความคิดของภาคองค์กรเอกชน
กับหน่วยงานราชการรัฐบาลได้อย่างดีเยี่ยม
เป็นต้นแบบของการเป็นคนดี
สมควรแล้วที่ได้รับการยกย่องจากยูเนสโกค่ะ